ดูศิลปินรุ่นใหญ่แซ่บกันบ้างดีกว่านะคะมีค่ายเองมีศิลปินเอง
มาลุคนี้ไม่ค่อยได้เห็นพี่การลุคแบบนี้เลยนะปกติ
แบบแซ่บซีดเลยแต่ที่จะพูดกันเนี่ยพูดเรื่องลูกชายหน่อยแล้วกัน
เพราะว่าลูกชายพี่การเนี่ยเห็นว่าเรียนจบแล้วนะคะเตรียมของขวัญสำหรับการเรียนจบของลูก
อะไรดีคะพี่แจ๊คระดับพี่การวิพากร ได้ยินบอกว่าเงิน ยี่สิบ ล้าน
ท่านั้นเอง เห็นบอกว่าจะให้เป็นของขวัญรับปริญญาลูกนะคะ จริงเหรอโม้หรือเปล่า
แต่ว่างานนี้เนี่ยจะชวนพี่เสกไปด้วยหรือเปล่าเห็นว่าเออด่ากันวันเว้นวัน
วันดีสี่วันไข้แต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะก็รักด่าแหละภาษาเขาเนาะ
แล้วคนที่เมาส์พี่การว่าขี้โม้เรื่องเงินยี่สิบล้านมีจริงหรือเปล่า
เธอจะว่ายังไงนะเดี๋ยวไปฟังกันด้วย
และไหนเจอแล้วขอรวบตึงถึงประเด็นเรื่องคลิปทวงหนี้กันหน่อยดีกว่า
เห็นก่อนหน้านี้ก็เหมือนแบบว่าเออมีน้ำจิตน้ำใจไมตรีกันใช่ไหม
ช่วยเหลือเกื้อกูลกันกับเสียโป้แต่ท้ายที่สุดก็ต้องมาทวงหนี้กันออกสื่ออีก
อะจะเป็นยังไงและขออีกหนึ่งอย่างปิดท้ายกันที่
อัปเดตคดีน้องชายที่โดนจับเรื่องยาเสพติดไปถึงไหนกันแล้ว
เชิญพี่การค่ะ ฟังทั้งหมดเลยค่ะตั้งแต่เรื่องเงินยันเรื่องน้องเลยค่ะ
เตรียมของขวัญไว้ให้ละยี่สิบล้านอะไรอย่างเงี้ยจะพยายามให้ถึงนะ
ตอนนี้มันประมาณสิบห้าสิบหกแล้ว บางคนบอกพี่การโมเปล่า
พี่เสกก็คุยอยู่ทุกวันนะคะพี่เสกบอกว่าขอดูก่อนเพราะว่าเขามีติดคดีไม่รู้ออกนอกประเทศได้หรือเปล่าไง
เสียโป้เหรอ อ่า ก็ทยอยคืนก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็ทำตัวดีอยู่ก็ยังไม่ด่า
แต่ถ้าเกิดไม่คืนเมื่อไหร่ก็อาจจะ เรื่องคดีน้องชายพี่การล่ะคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะ?
ตอนนี้ลื้อคดีเข้ามาใหม่ก็สี่ปีกว่าแล้วที่ผ่านมาก็ตอนนี้ก็น้องก็ไปให้ปากคำใหม่เรียบร้อยแล้ว

เจ้าหนี้ทวงหนี้ไปแล้วหัวเราะแบบนี้ไปดิ

แล้วแต่วันบางวันก็ด่านะคะ